ตามหาน้องต่อกันต่อนะคะ
น้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไปขณะนอนอยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยนะคะ

สำหรับการติดตามหาน้องต่อนะคะว่าหายไปไหน
ซึ่งตำรวจเนี่ยตั้งเอาไว้สามประเด็นนะคะในตอนนี้ก็คือ
คนรู้จักเอาตัวน้องไป
นี่คือประเด็นหนึ่งซึ่งพยานเนี่ยให้การบอกว่าเห็นคนเสื้อเหลืองนะคะ
เหมือนกับอุ้มเด็กไปแต่เด็กไม่ร้อง
อันนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลของญาติที่บอกว่าน้องต่อไม่ให้คนแปลกหน้าอุ้มนะคะ
ส่วนเรื่องฆาตกรรมนะคะในช่วงสี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีการใช้สุนัขดมกลิ่นใช้โดรนจับค่าความร้อนบินสำรวจพื้นที่ใกล้ๆบ้านตรงป่ารกร้าง
แต่ก็ไม่พบความผิดปกตินะคะ
ส่วนประเด็นที่สามก็คือการซื้อขายเด็กนะคะ
ซึ่ง เขาก็มองว่าสถานะทางการเงินของครอบครัวนี้ค่อนข้างลำบาก
แต่ตำรวจก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบโทรศัพท์ของพ่อแม่เด็ก
ประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้นะคะ
ขณะที่นางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อเชื่อว่ามีคนเอาลูกไปเลี้ยง
แต่ไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษ
ที่ตำรวจมุ่งประเด็นว่าเธอเป็นคนพาลูกไป

และได้ส่งหลักฐานทุกอย่างให้ตำรวจไปหมดแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้ขายลูกค่ะ เราก็พยายามพิสูจน์ทุกอย่างค่ะทั้งแชทโทรศัพท์อะค่ะคือกู้แชทออกมาดู แล้วก็สมุดบัญชีว่าเรา
ไม่ได้หาไม่ได้ขายลูกจริงๆค่ะเขาเขาก็มาตรวจสอบว่าเราเอาไปให้ใครหรือเปล่าเราให้ให้ใครเอาน้องไปหรือเปล่าค่ะ ก็คือ ก็คือไปไปตรวจสอบค่ะเอาไปดูแชทไปดูไลน์อะไรพวก
เราไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินขนาดที่ต้องเอาลูกไปขายอะค่ะค่ะก็คือ
ยืนยันเรื่องคือให้ตรวจสอบทุกทุกอย่างแล้วค่ะ ส่วนทางด้านพ่อของเด็กนะคะ
พ่อของน้องต่อบอกว่าไม่เชื่อนะคะว่าแฟนสาวจะเอาลูกไปขายและตำรวจก็
เอาสมุดบัญชีธนาคารไปตรวจสอบแล้วก็ไม่มีเงินเข้าออกนอกจากเงินเดือนอีกทั้ง
รายได้ของครอบครัวก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งก็เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ถ้าหาก
เอาลูกไปขายจริงจะต้องมีเงินเข้าบัญชีมากกว่านี้ค่ะ ไม่มีครับ
เขาโดนอุ้มมาจริงครับยังไงเราไม่ได้ขายแน่นอนยังเชื่ออยู่ว่าเป็นคนนอก
เพราะว่าตอนนี้เขาผมก็ให้ตรวจสอบทุกอย่างคือตัวเราพ่อแม่เองก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว
ใช่ครับพยายามอธิบายทุกสิ่งอย่างนี่ก็จะเข้าวันที่ห้าแล้ว ครับ
ฝันไอ้ฝันที่ผมเป็นจริงเนี่ยผมก็อยากให้มันมันเป็นจริงอยู่ครับว่าน้องยังมีเออยังมีชีวิต เพื่อให้กลับมาอยู่กับพ่อแม่อยู่อย่างเงี้ยครับ
ความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งวันนี้เมื่อตอนสายๆนะคะก็มีร่างทรงค่ะนายจักรินหรือว่าอาจารย์เจก็ไปที่บ้านน้องต่อนะคะ
แล้วบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่าน้องต่อยังมีชีวิตค่ะยังอยู่ในนครปฐมด้วยแต่คนร้ายเนี่ยจะพาน้องออกจากพื้นที่วันพรุ่งนี้แล้วนะคะโดยรถยนต์สีขาว
และคนที่พาน้องไปเนี่ยรู้จักกับพ่อแม่ของน้องด้วย คนที่มาพาน้องไปสวมเสื้อสีครีมไปโทนเหลืองใส่กางเกงยีนขาสั้นเหนือเข่า
เป็นวัยกลางคนไม่ท้วมเข้ามาเนี่ยตั้งใจมาเอาเด็กไปโดยเฉพาะเส้นทางที่พาไปอยู่ตรงข้ามกับเส้นทางที่ตำรวจกำลังค้นหาห่างจากบ้านกว่า สามสิบ กิโลเมตรค่ะ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางญาตินะครับแต่เป็นคนรู้จักแน่นอนครับเป็น คนรู้จักแล้วก็เป็นคนที่เคยเคยเคยเคยมา เคยมานี้ที่นี่ ครับ มีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายเด็กออกจากที่นี้ออกไป ไกล อืมอืม อืมอืม ทราบสาเหตุไหมคะเป็นการหนีหรือว่าตัวเขาเองอยากอืม เป็นการพาหนีครับ เป็นการพาหนีและเป็นการเตรียมย้ายออกจาก จุดจุดนั้นด้วยครับ จุดนั้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจมีเนี่ยพบผู้ชายต้องสงสัยสวมเสื้อสีเหลืองและอยู่บนรถกระบะ เนี่ยค่ะนะคะทางผู้กำกับ ครับ
ภูมิกับการตำรวจภูทรบางหลวงบอกว่าตำรวจกำลังรวบรวมข้อมูลให้มากกว่านี้
ตอนนี้มีเพียงข้อมูลตามที่แม่เด็กบอกว่ามีคนมาเอาตัวน้องไป
ถ้าใครมีข้อมูลหรือเบาะแสผู้ต้องสงสัย
ตอนนี้ก็ช่วยกันส่งไปได้นะคะที่สพบังหลวงค่ะ
ยังไม่เจอน้องต่อหรือยังไม่รู้เบาะแสน้องต่อเลยนะคะในตอนนี้ค่ะ